เศร้าสลดเกิดขึ้นนะครับเมื่อเด็กนักเรียนชายชั้นมหนึ่งนะครับ
ได้ขโมยปืนของพ่อมายิงเพื่อนร่วมห้องเรียนจนเสียชีวิตที่โรงเรียน
โดยคนที่ก่อเหตุอ้างว่าเนื่องจากคับแค้นใจที่เพื่อนผู้ตายนั้น
มารังแกแล้วก็ต่อว่าบ่อยครั้งนะครับว่าเป็นตุ๊ดเป็นเกย์ทั้งๆที่ตัวเองนั้นไม่ได้เป็น เจาะประเด็นจากรายงานครับ
ช่วยกันปั๊มหัวใจเด็กชายโจโจ้อายุ สิบสาม ปี นักเรียนชั้นม หนึ่ง โรงเรียนชื่อดังในจังหวัดนนทบุรี ที่กำลังนอนหายใจโรยรินอยู่หน้าห้องเรียน หลังถูกเด็กชายกัตอายุ สิบสอง ปี เพื่อนร่วมชั้นจ่อยิง เจ้าหน้าที่พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจนานกว่าครึ่งชั่วโมงแต่
ไม่สามารถที่จะยื้อเอาไว้ได้
หลังเกิดเหตุรอปภและครูสามารถจับตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
ขณะกำลังหลบหนีตรวจค้นในกระเป๋าพบปืนกระสุนชุดที่ใช้ในการก่อเหตุ
เจ้าตัวรับสารภาพเตรียมการมาจากบ้านและตั้งใจที่จะมาก่อเหตุ
โดยใส่ชุดนักเรียนไปเรียนตามปกติแต่เตรียมเสื้อผ้าไปเปลี่ยนในห้องน้ำ
โดยใส่หมวกโม่งใส่หน้ากากทับสวมเสื้อแขนยาวสีดำ
กางเกงขายาวสีน้ำตาลและใส่ถุงมือก่อนจะเดินไปหน้าห้องเรียน
ระหว่างนั้นโจโจ้เห็นมีคนมายืนอยู่ข้าง
เมื่อหันมาดูก็ตัดสินใจเอาปืนจ่อยิงหน้าผากทะลุท้ายทอย
ก่อนจะวิ่งไปห้องน้ำเพื่อเปลี่ยนชุดนักเรียน
แล้วพยายามเดินจะหนีออกจากโรงเรียนแต่ถูกจับตัวเอาไว้ได้
แม่ผู้ก่อเหตุให้ข้อมูลว่าลูกชายเคยเล่าให้ฟังว่า
ถูกเพื่อนร่วมชั้นแซวว่าไม่แมนซ้ำยังถูกทำร้ายบ่อยครั้ง
แต่เห็นเป็นเรื่องของเด็กและเกิดที่โรงเรียน
จึงบอกลูกให้ไปแจ้งครูจนกระทั่งมาเกิดเหตุดังกล่าว
ด้านแม่ของเด็กผู้เสียชีวิตเปิดเผยกับทีมข่าวว่า
ที่เด็กบอกว่าก่อเหตุเพราะลูกเธอไปทำร้าย

ยืนยันว่าลูกตัวเองเป็นคนดีไม่เคยมีพฤติกรรม

เพื่อนของเด็กชายที่ก่อเหตุให้ข้อมูลว่ากัสเป็นคนดี
พูดจาไพเราะไม่เคยมีปัญหากับใครในโรงเรียน
ตกใจมาก ก็ไม่คิดว่าน้องจะเป็นแบบนี้ รู้สึกยังไงบ้างตอนแรก เพราะ
เพราะน้องเขาค่อนข้าง สุภาพ โดนเพื่อนๆรังแกเหรอที่โรงเรียนกัสเป็นคนอย่างนั้นเหรอ

ค่อนข้างเงียบแล้วก็หน้าเขาก็หวานด้วย

ด้านพลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมลง
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เดินทางมายังสพรัฐนาธิเบศ
เพื่อสอบปากคำเด็กชายด้วยตัวเอง
ทราบว่าเจ้าตัวได้ขโมยปืนพ่อมา
ส่วนแรงจูงใจนั้นเพราะถูกผู้ตายแกล้งบ่อย
ตบศีรษะบ่อยนำซ้ำยังถูกล้อว่าไม่แมน
โดยพนักงานสอบสวนได้ประสานไปยังสหวิชาชีพ
เข้าร่วมสอบปากคำเนื่องจากผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชน
ส่วนปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
จากการตรวจสอบพบว่ามีชื่อผู้ครอบครอง

แต่ได้มีการขายต่อให้กับพ่อของเด็กแบบโอนลอย
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างเรียกตัวมาสอบปากคำ
อย่างไรก็ตามทางญาติจะเดินทางไปรับศพน้องโจโจ้
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ก่อนจะนำร่างน้องโจโจ้ไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ที่จังหวัดฉะเชิงเศร้าต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน